เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เพชรบุรีนะครับคือสองผัวเมียเนี่ยนะฮะ
เป็นคนพม่าเป็นคนเมียนมานะแต่ว่าอาศัยอยู่ที่เพชรบุรี
ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ครับทะเลาะกันจนทางฝ่ายชายนั้น
คว้ามีดนะฮะแทงอกผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ในสภาพที่กำลังคุกเข่าอยู่
แต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ
ยืนรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะโดยทางตำรวจสภบ้านแหลมครับ
พร้อมกับแพทย์นะฮะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ไปตรวจสอบครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้ถูกแทงเสียชีวิตนะผู้หญิงคนนี้ครับ

แล้วก็ใกล้กันกับมีดเนี่ยเจอนายหม่อง
อายุ สามสิบแปด ปีเป็นลูกจ้างเรือประมง
จับใจความได้ประมาณว่าผู้ตายเนี่ยนะฮะอาศัยอยู่ห้องเช่าติดกันนะครับ
คบหาเป็นแฟนกันนะครับคบหานางซานถวยมาหลายเดือน
ตลอดเวลาที่คบหากันก็มักหาเรื่องด่าทอกันนะฮะชวนนายหม่องทะเลาะวิวาสบ่อยครั้ง
แต่ก็ยอมมาตลอดนะแต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ประมาณห้าทุ่มของวันที่สี่กันยายนก็คือเมื่อคืนนี้เลยนะครับ
ทะเลาะกันมีปากเสียงรุนแรงช่วงเช้าครับนางซานถวยนั้นด่าทอนายหม่องนะครับ
เลิกนะฮะก็เลยบันดาลโทษะครับทีนี้คว้ามีดปลายแหลมแทงเข้าไป
ที่บริเวณหน้าห้องพักสองครั้งนะครับที่จริงแล้วตอนแทงเข้าไปเนี่ย
คุณซานถวยก็พยายามหนีนะนะครับแต่ว่าวิ่งได้ประมาณห้าเมตร
แล้วก็ล้มลงนั่งคุกเข่าเสียชีวิตนะครับตำรวจก็พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยมีญาติแล้วก็เพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงเนี่ยพยายามเข้าไปทำร้าย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็กันตัวเอาไว้นี่นะฮะ
ต้องมีการดูแลรักษาความปลอดภัยนะในจังหวะที่นำตัวไปทำแผนเนี่ย
นะครับเพราะว่าชุนละมุนในส่วนนั้น
ทีมข่าวครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบห้องเช่าจุดที่เกิดเหตุ
พบว่าทางญาติผู้ตายครับกำลังเตรียมตัวไปรับศพนะฮะ
ก่อนที่น้องสาวของผู้ตายให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนครับ
นางซานถวยนั้นพาลูกสาวเป็นลูกติดอายุสิบเก้าปีมาฝากไว้กับเธอนะครับ
บอกว่าฝากให้ลูกนอนค้างที่นี่เพราะจะไปทำธุระ
จากนั้นก็กลับไปที่ห้องเช่ากระทั่งเช้ามืด
เพื่อนข้างห้องเนี่ยนะครับโทรมาบอกว่าพี่สาวทะเลาะมีปากเสียงกับนายหม่อง

ก็รีบไปดูครับพบว่าพี่สาวถูกแทงหลายแผล
และกำลังจะสิ้นใจพอดิบพอดี
เธอก็เลยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุก็ตั้งใจฆ่าแน่นอนแบบนี้
ผู้หญิงเขาตายแล้วเขาพูดยังไงก็ได้ค่ะ จริงๆผัวเมียตัวได้อะไรได้สีไม้ก็ได้ค่ะ ตัวก็เขาว่าตั้งใจตัวเขาบอกไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจได้ยังไงคะเขาตัวไปนี้ตัวตัว
ขาหนึ่งแต่นี้ขาหนึ่งอันนี้ขาหนึ่งแล้วก็มือมือขาหนึ่งไม่ได้ตั้งใจแต่ยังไงพี่พี่
ดูดิ เขาตั้งใจ ตั้งใจฆ่าเลยฆ่าเดียวก็อ๋อไม่ได้ตั้งใจเขาโมโหใช่ไหม แต่ว่าฆ่าเดียวไม่ใช่ ครับเนี่ย
พอหลังเกิดเหตุญาติก็เดินทางไปรับศพนะฮะในการประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
เป็นเวลาสามคืนที่วัดลักษณารามอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านแหลมที่เพชรบุรีนี่แหละ